ค่าไฟเนี่ยไม่แน่ใจว่าส่งผลให้เกิดเหตุการณ์
ที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ขึ้นมาด้วยหรือเปล่า
หญิงวัยสี่สิบปีอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
คือค้างค่าไฟมาสามเดือน
กลัวเจ้าหน้าที่จะมาตัดไฟเอามิเตอร์ไป
ก็เลยกุเรื่องขึ้นมาบอกว่าเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
คือติดมาจากสามีอีกทีนึงแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะติดหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่กำลังจะไปตัดมิเตอร์โอ้โหกระเจิงเลยค่ะ

ไม่กล้ากลัวแตกตื่นกันไปใหญ่เลย
สุดท้ายต้องออกมาขอโทษว่าทั้งหมดเนี่ยกุเรื่องขึ้นมา
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ถ่ายคลิปไว้ได้ไปดูเหตุการณ์ค่ะ

คือได้ยินแบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่แน่นอนค่ะเพ่นหนีทันทีนะคะ
ถ้ารู้ว่าเป็นผู้ที่เสี่ยงติดโควิดสิบเก้า
เป็นคลิปเหตุการณ์ค่ะระหว่างเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
พูดคุยกับนางสุภาพรอายุสี่สิบปีเพื่อที่จะเอาหม้อไฟฟ้าออก

เนื่องจากว่านางสุภาพรค้างค่าชำระไฟฟ้าอยู่ สองถึงสาม เดือน
โดยนางสุภาพรก็อ้างว่าสามีติดโควิด สิบเก้า
เพราะว่าไปใกล้ชิดผู้ติดเชื้อที่เสียชีวิตเป็นรายแรกของจังหวัด
ตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่าติดเชื้อจากสามีมาด้วยหรือเปล่า
คลิปนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเป็นคนถ่ายค่ะ
ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลก็สร้างความตื่นตระหนก
ให้คนในพื้นที่เป็นอย่างมาก
ทำให้ผู้นำท้องถิ่นทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ควรเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้เลยนะคะ
ไปที่บ้านของนางสุภาพร
พอไปถึงเนี่ยเห็นเรื่องราวใหญ่โตมากันเยอะแยะ
นางสุภาพรยกมือไหว้เลยค่ะ
ขอโทษยอมรับว่ากุเรื่องขึ้นมาหลอก
เพราะพนักงานไฟฟ้าเข้ามาขอตัดหม้อไฟหลายครั้ง
ตัวเธอเกรงว่าบ้านจะไม่มีไฟฟ้าใช้

ทำให้มีรายได้แค่พอกินไปวันๆในครอบครัวเท่านั้น
ไม่มีเงินพอไปจ่ายค่าไฟฟ้าค่ะ

ร้อยหนึ่งบ้างสองร้อยบ้างค่ะ ใช้จ่ายในครอบครัวก็ไม่พอค่ะ หนูก็เลยหนูตกใจนิดหน่อยค่ะ แล้วหนูก็เลยพูดไปอย่างนั้นก็หนูก็ขอขอโทษนะคะ ต่อสังคมใช่ไหมครับ หนูขอโทษ

ใช่คือไม่มีก็คือไม่มีจริงไง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งในฐานะ ผู้นำชุมชน

แล้วก็เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าแทนลูกบ้านด้วย
คือที่ทำลงไปเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
หากทางการไฟฟ้ามายกหม้อมิเตอร์ไป
จะต้องต่อไฟจากเพื่อนบ้านมาช่วยนางสุภาพรไปก่อน
และจะมีการเรียรายเงินมาช่วยกันจ่ายค่าไฟให้จ่ายให้ก่อนนะคะ เพราะว่าชาวบ้านแถวๆนี้ก็โดนพิษโค